คุณผู้ชมรู้หรือไม่คะว่าการกินเจนอกจากจะอิ่มบุญสุขใจแล้วนะคะ
การงดบริโภคเนื้อสัตว์ยังถือว่าเป็นการช่วยลดภาวะโลกร้อนได้อีกด้วยค่ะ
เพราะว่าผลพวงหนึ่งแล้วก็ปัจจัยหนึ่งที่เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดโลกร้อนอันดับต้นๆก็คือการทำปศุสัตว์นะคะ
เทศกาลกินเจปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่จัดต่อเนื่องรวมกันเวลาทั้งหมดเนี่ย เก้าวัน เก้าคืน
ซึ่งผู้ที่ถือศีลกินเจต่างๆก็จะต้องมีการงดเว้นในการกินเนื้อสัตว์ค่ะ
ห้ามเสพของมืนเมารวมทั้งรับประทานหรือว่างดในการรับประทานพวกผักฉุน
ผักที่มีกลิ่นแรงๆห้าชนิดด้วยกันก็คือกระเทียมหัวหอมกุยช่ายหลักเกียวแล้วก็ใบยาสูบนะคะ
ทำให้จิตใจสงบค่ะสำรวมกายวาจาใจไม่พูดหยาบคายห้ามสิ่งเหล่านี้นะคะ
ในช่วงที่มีการถือศีลกินเจ อย่างที่ทราบกันค่ะว่าการกินเจนะคะ คือการไม่รับประทานเนื้อสัตว์
หลายคนอาจจะยังไม่ทราบว่าการผลิตเนื้อสัตว์นั้นล้วนแต่ส่งผลทำให้เกิดก๊าซมีเทน
ซึ่งสาเหตุที่ทำให้เกิดภาวะเรือนกระจกก็คือมาจากก๊าซมีเทน
จนกระทั่งนำมาสู่ภาวะโลกร้อนหรือว่าภาวะโลกเดือดในปัจจุบันนะคะ
ซึ่งสาเหตุที่มีเรื่องของการเกิดก๊าซมีเทนต่างเป็นปัจจัยสำคัญอันดับที่สอง
รองลงมาจากก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่ทำให้เกิดภาวะโลกร้อนนะคะ
การทำปศุสัตว์ค่ะส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะการทำฟาร์มขนาดใหญ่ในบางแห่ง
จำเป็นต้องมีการตัดต้นไม้เพื่อใช้พื้นที่ในการเลี้ยงสัตว์
ที่ถือว่าต้องใช้พื้นที่จำนวนมหาศาลเลยนะคะ
รวมไปถึงการเพาะปลูกพืชพันธุ์ต่างๆที่นำมาใช้ในการเลี้ยงสัตว์
อีกทั้งยังมีการปล่อยน้ำเสียลงสู่แม่น้ำจนกระทบต่อสิ่งแวดล้อมในแม่น้ำด้วย
จากผลวิจัยนะคะที่มีการประเมินอุตสาหกรรมปศุสัตว์ทั่วโลกพบว่า
อุตสาหกรรมในเรื่องของประสุทธิ์เนี่ยมีส่วนที่ทำให้เกิดก๊าซเรือนกระจก

ถ้าเกิดว่าเทียบกับการปล่อยก๊าซเรือนกระจกของภาคคมนาคมขนส่ง
การงดเนื้อสัตว์รวมถึงการถือศีลต่าง
ในการที่จะรักโลกเนี่ยต้องปฏิบัติอย่างอื่นร่วมด้วยนะคะ
เพื่อที่จะให้เราได้รักษาสิ่งแวดล้อมที่อยู่ข้างกายเรา
แล้วก็ควบคู่ไปด้วยกันก็จะเป็นผลดีมากกว่าค่ะ